ตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะคะจับผู้ต้องหาลักลอบขายยาเสพติดผ่านทางโซเชียลมีเดีย
ตำรวจปราบรามยาเสพติดนำกำลังเข้าตรวจค้น
ห้องพักเลขที่ สองศูนย์สาม อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งภายในซอยรามอินทรา หนึ่งร้อยสิบ
จับกลุ่มผู้ต้องหาเป็นเยาวชนชายอายุ สิบเก้า ปี หนึ่งคน
พร้อมยึดปืนไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอก

เคตามีนบรรจุขวดกว่า หนึ่งพัน ขวด
และไอซ์จำนวนหนึ่งซุกซ่อนอยู่ในรังกระดาษ
อกจากนี้ยังพบอุปกรณ์สำหรับบรรจุยาเสพติด
ส่งขายตามปรายศนีย์ประกอบไปด้วยถุงซิปล็อกสีเงิน

ปรายศนีย์จะไม่สามารถเอ็กซเรย์ได้ว่า
ภายในบรรจุสิ่งของชนิดใด
สอบสวนผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าห้องพักห้องนี้เป็นของตัวเอง
ซึ่งเช่าไว้ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา
รวมไปถึงของกลางยาเสพติดทั้งหมด
ก็เป็นของตัวเองแต่เพียงผู้เดียว
เขาเนี่ยก็รับยาเสพติดมา
แล้วก็มีการแบ่ง จัดสรร
เพื่อส่งต่อกลุ่มลูกค้า
พลตำรวจตรีพรชัยเจริญวงศ์รองผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดเปิดเผยว่าการจับกุมครั้งนี้
เป็นการสืบสวนขยายผลจากการจับกลุ่มผู้เสพ
มีสัญลักษณ์ เก้าเก้าเก้า ซึ่งเป็นของกลุ่มว้าใต้
ชนกลุ่มน้อยในประเทศเพื่อนบ้าน
จึงสืบสวนและขยายผลจนพบที่อยู่ของผู้ต้องหา
พร้อมวางแผนในการจับกลุ่มไว้ได้
ผู้ต้องหาคนดังกล่าวมีอายุเพียง สิบเก้า ปีเท่านั้น
แต่กลับมีหน้าที่รับยาจากกลุ่มว่าใต้
และนำมาเก็บไว้ที่ห้องพักแห่งนี้
ติดหลังจากรับรับยาล็อตใหญ่ที่มีการลำเลียง

ทางทางเน็ตทางโซเชียลทางเฟซบุ๊ก
วิธีการส่งของเขาเนี่ยฮะก็ดูเนี่ยเขาก็ส่ง
นะครับเขาใช้เป็นถุงถุงเนี่ย
ถุงพวกนี้นะฮะจะเวลาส่งไปรษณีย์เนี่ย
จะเอ็กซาเรย์ยังไงเนี่ยก็อาจจะมองไม่ชัดมองไม่เห็น
และอีกส่วนหนึ่งจะนำมากระจายในพื้นที่
และใช้พื้นที่ชานเมืองเช่นรามอินทรา
สายไหมโคครามลาดพร้าวและเรียบด่วน
เป็นพื้นที่เป้าหมายในการพักยาเสพติด
และจากการสืบสวนยังพบว่ายาเสพติดเหล่านี้
ระบาดในกลุ่มวัยรุ่นและสถานบันเทิง
โดยเฉพาะเคตามีนที่เป็นที่นิยม

ตำรวจสามารถจับขบวนการค้ายาเสพติดออนไลน์

ซึ่งมีอายุ สิบแปดถึงสิบเก้า ปีเท่านั้น
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน